ช่วงนี้ฝนตกชุกทำให้น้ำในป่านี่มีเยอะ

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ดอยอินถนน
พาไปชมน้ำตกถึงเจ็ดแห่งค่ะ
สวยประดุจดั่งทานสวรรค์สรรสร้างจากฟากฟ้า

ใช่ค่ะน้ำตกปริมาณมากนี่ไหลผ่านหน้าผาลงสู่เบื้องล่าง
เป็นความสวยงามของน้ำตกวัชิรธาน
และน้ำตกสิริธานบนดอยอินถนนในช่วงฤดูฝนแบบนี้

ชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ
ให้เดินทางไปสัมผัสละอองน้ำตก

สิ่งที่เรานั่งชมนอกจากความสวยงามของน้ำตก
แล้วก็จะได้สัมผัสถึงละอองของน้ำตกด้วย

ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมความสวยงามต่อเนื่อง
ทำให้บรรยากาศของการท่องเที่ยวช่วงนี้คึกคักเป็นพิเศษนะคะ
โดยเฉพาะน้ำตกวัชิรธานค่ะ
นักท่องเที่ยวเดินเท้าขึ้นไปเก็บความสวยงามของละอองน้ำ
ที่ไหลลงมาจากหน้าผาลงสู่ด้านล่างนะคะ
ช่วงนี้ฝนตกบนดอยอินทนนท์เยอะค่ะ

ทำให้ต้นไม้มีความเขียวชะอุ่มเป็นธรรมชาติค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งน้ำตกน้ำตกสิริธาน
เป็นน้ำตกอีกหนึ่งแห่งที่มีความสวยงามไม่แพ้วชิรธานเลยนะคะ
ตั้งอยู่กลางป่าท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้

เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินถนน
เปิดเผยว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวไทยและก็ต่างชาติ
เดินทางไปเที่ยวกันไม่ต่ำกว่าวันละห้าร้อยคน
นอกจากน้ำตกสองแห่งนี้แล้วนะคะ

ดอยอินทนนท์มีน้ำตกอีกห้าแห่งนะคะ
ที่สวยงามรอให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสค่ะ อืมครับ